คุณผู้ชมครับคุณป้าคนนี้
เขาเป็นพนักงานของที่จอดรถตรงนี้หรือเปล่า
ทำไมเขามาเรียกเก็บตังค์จากรถที่มาจอดอะ

หนูมารับคนออกที่หมอชิดนี่ต้องจ่ายให้ใคร

ไม่หนูถามป้าเนี่ยเก็บตังค์ให้ใคร
หนูจ่ายก็ได้เนี่ยหนูถามว่าเก็บตังค์ให้ใคร ป้าไม่เอา

คือตรงนี้เข้าไปจอดเนี่ย
ถ้าจอดไม่เกินสิบห้านาทีนะจอดฟรีครับ ครับ
แต่ว่ามีคนรักเป็ดรักไก่ครับ
คือเขาจอดไม่ถึงสิบห้านาทีหรอก
แต่มาเรียกเก็บมาดักเก็บ

เออเนอะ เอาตรงนะพี่เบิร์ต มีคนจ่ายไง
เป็นขวัญขวัญก็จ่ายไม่ได้คิดอะไรอะ
นี่ไงนี่ไงแต่พี่คนนี้เขา

เออคนขับรถแท็กซี่ถ่ายคลิปนี้เอาไว้ครับ
ตอนเขาเข้าไปรับผู้โดยสารที่สถานีขนส่งหมอชิด
นะบอกพี่กัดชัดเจน
รู้ว่าจุดนี้ถ้าจอดไม่เกินสิบห้านาทีจอดฟรีครับ
คุณผู้ชม แต่เป็นที่รู้กัน
แต่รถแท็กซี่คันนี้นะครับ
หยิบมือถือถ่ายคลิปไง
มานั่งเก็บตังค์เนียนเชียวเนียนเชียว
เก็บให้ใครป้าไม่ตอบแล้วเดินหนีไปฮะ
แล้วก็เขาต้องมีไอ้ไม้กั้นเปิดประตูให้ให้ออกใช่ไหมไม่
ไม่เปิดให้ด้วยเออรีบจังเลยคราวนี้
ให้ข้อมูลบอกจริงแล้วถ้าจอดไม่ถึงสิบห้านาทีจอดฟรี
แต่คนที่มาเก็บตังค์ทางออกเนี่ยนะ
คือถ้าเห็นว่าถ้าแท็กซี่มีผู้โดยสารนะครับ
แม้จะจอดไม่เกินสิบห้านาทีแต่เก็บสิบบาทไว้เฮ้ย
เออแล้วระบบออกใบเสร็จก็ออกไม่ได้

พอเป็นข่าวทีไอ้พวกนี้ก็จะหายไปทีนึง

พอคนลืมไอ้พวกนี้ก็จะมาเนียนทีนึง
นี่ฮะ จุดนี้จะเก็บเงินได้ก็ต่อเมื่อจอดรถเกิน สิบห้า นาทีครับ
ส่วนคนที่เก็บก็ไม่ได้เก็บเข้าบริษัทเก็บเข้ากระเป๋าฮะ
เคยมีคนร้องเรียนไปที่บริษัทที่รับสัมปทานเนี่ยไอ้เรื่องเก็บตังค์เนี่ยนะ
ครั้งหนึ่งร้องเรียนไปไอ้พวกนี้ก็หายไปทีนึงนะครับ
และสักพักก็จะมาลักไก่เก็บตังค์นี้อีก
อ้าวสถานีขนส่งหมอชิดครับสถานีขนส่งหมอชิด
ยังไงดีฮะแก้ปัญหานี้ยังไงดีครับ
ก็บอกมาตรงนะบอกว่าหลายคนไม่อยากมีปัญหา
บางทีเห็นแบบนี้เหมือนรู้แต่ก็ยอมจ่ายไป
แล้วก็ฝากขอบคุณเจ้าของคลิปที่เอาเรื่องนี้มาตีแผ่
คือยอมจ่ายไปคนหนึ่งสิบ ห้าบาทคนหนึ่งสิบห้าบาท ให้จบจบ
วันกี่คน วันกี่คนอะ นี่ไงฮะนี่แหละครับ
เราขี้รำคาญแล้วเราจะถูกเอาเปรียบครับ